แล้วนะครับผมก็จะพาไปเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติ
ที่เป็นอารมณ์หนาวแบบนี้
ผมจะพาไปที่จุดชมวิวซุ้ยถัง
ครับ เคยได้ยินไหมไม่ใช่เมืองนอกนะครับประเทศไทย
มองเห็นแบบนี้นะครับประเทศไทยนะครับผม นี่โอ๊ย สวย
จุดชมวิวซุ้ยถังนะครับอยู่ในพื้นที่ของ
อำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ทะเลหมอกขาวโพลนลอยอยู่ระหว่างช่องเขา
สวยงามยิ่งนักอยู่จุดนี้
คือจุดชมวิวซุ้ยถังบ้านถ้ำงอบ
ตำบลหนองบัวอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่
ผืนป่าต้นน้ำของหมู่บ้านในพื้นที่ครับ
โดยทะเลหมอกที่นี่มีให้ชมทุกวัน
โดยเฉพาะช่วงปลายฝนต้นหนาวเดือนตุลาคม

ส่วนเดือนอื่นก็เห็นทะเลหมอกได้เหมือนกัน
จะมีเพียงเดือนเมษายนเท่านั้นนะครับ
ที่อากาศร้อนจะไม่เกิดทะเลหมอก

หมอกจะเริ่มก่อตัวในช่วงหลังเที่ยงคืน

นักท่องเที่ยวไปรอได้นะครับเที่ยงคืนนะครับ
เหมือนสายน้ำสีขาวเลยดูสิคุณนะ
ซุยถังซุยถังซุยถังตั้งชื่อเหมือนเมืองจีนเลยนะฮะ ครับ
นักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสอากาศเย็นอย่างเต็มที่
ก็มีลานกลางเต็นต์ของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ
ดอยผ้าห่มปกไว้บริการด้วยครับ

ใครที่ต้องการไปสัมผัสทะเลหมอกอย่างใกล้ชิด
สี่ล้อเนี่ยนะฮะของชาวบ้านลงไปหมู่บ้านซุยถัง
ที่อยู่ในหุบเขาได้อีกด้วย
ใกล้กันก็ยังมีจุดชมวิวผาแดง

มีทั้งลิงและสัตว์ป่านานาชนิด
ให้ชมนักท่องเที่ยวสนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอครับ

ที่อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา
ที่นี่นะครับเตรียมเปิดแหล่งท่องเที่ยวใหม่บนเทือกเขาประตูป่า
เขตบ้านเสาห้าตำบลห้วยบง
มีไฮไลท์ครับก็คือเป็นช่องหน้าผา
ที่มีแผ่นหินทรายยื่นออกไปจากเทือกเขา

ให้สามารถไปนั่งห้อยขาชมวิวกันได้
รับลมเย็นที่พัดผ่าน
วิวด้านล่างจะเห็นหมู่บ้านต่างในตำบลห้วยบง
ยาวไปจรดเทือกเขาดงกระสังลำพระยากลาง
เทือกเขาที่กั้นเขตภาคกลางกับภาคอีสานนะครับ
มองไปจรดตาแบบนี้นะครับ

ยังสามารถมองเห็นทุ่งกังหันลม
ผลิตกระแสไฟฟ้าเรียงรายอยู่นับร้อยต้น
ในช่วงเย็นนะครับยังเป็นจุดนั่งชมพระอาทิตย์ลับเหลี่ยม

ชมได้ทั้งเช้าชมได้ทั้งเย็นนะครับ
ทางอบตห้วยบงได้จัดสถานที่ให้กางเต็นต์
ให้นักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบธรรมชาติ
ได้นอนชมบรรยากาศยามเช้าอีกด้วยนะครับ

ยังไม่มีชื่ออย่างเป็นทางการ
ซึ่งทางประธานชมรมคนรักด่านคุณทศ

โดยให้รางวัลเป็นเงินสด ห้าพัน บาท
และชื่อนี้ก็จะถูกจารึกเป็นชื่อสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่เลยนะครับ

ยิง ลูกไม้ไงคุณ เป็น เป็นลูกหางครับผมเป็นเพื่อจะเป็นการ
หนังสติ๊กเพื่อจะปลูกป่านะครับใส่
จะลอยไปเรื่อยร่องลอยไปตกไปที่ไหนเป็นลูกยาง
คือใส่เมล็ดพันธุ์เข้าไป หมุนติ้วติ้วติ้วติ้วลงไปนะครับ